ยังอยู่ที่ภาคใต้นะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดสุราธานี
จะผ่านพ้นเมื่อวานนี้สำหรับวันมาคบูชา
โอ้โหพุทธศาสนิกชนนะครับ
เขาก็ไปไหว้พระขอพรที่วัดดังกันอย่างเนื่องแน่นเลยครับ
วัดดังที่ว่านะครับนี่ก็คือ
วัดโพธาวาสตำบลตราดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีครับ
บรรยากาศอย่างที่เห็นฮะคนไปกันเยอะนะครับ

พากันมาทำบุญตักบาทถวายสังขทานกันอย่างเนื่องแน่น
ครอบครัวก็นี่แหละครับหอบลูกจูงหลานกันมานะครับ
บางคนมาทั้งชุดนอนเลยครับ
มากันแบบนี้เยอะแยะมากมายมาทำบุญกันนะครับ
แล้วก็มาร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
เรียกได้ว่าทำให้จิตใจนั้นสงบสุข
แล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทำบุญในช่วงเช้านะครับ
หลายคนก็มานี่เลยปิดทองฝังลูกนิมิตร
หลังจากนั้นก็กราบไหว้ขอพรแล้วครับก็คือหลวงพ่อกล่อมเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัด
ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด่งดังของสุราธานีและชาวปากใต้

มากราบไหว้ที่นี่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง

ก็ถือว่าเป็นการมากราบไหว้เอาเลิกเอาชัย
ก่อนที่จะกลับมาเริ่มทำงานกันในวันนี้
นี่คือบรรยากาศของเมื่อวานนำมาฝากกันแบบนี้ครับ
อยู่ที่สุราชธานีนะคะ